บอกเลยว่าวันก่อนดิฉันไปวัดสุทัศน์มาคนแน่นตับเลยนะคะ

เขามีแฟนมิตติ้งละครดังหมอหลวงไง

เออที่พี่แจ๊กกะลีนนะคะแปลงโฉมเป็นแม่เบลอไปทำสกรูปเนี่ยแหละค่ะ

ใช่แน่นอนค่ะงานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าชั่วโมงนี้ละครหมอหลวงนี่คือดังมากจริง

เรตติ้งเปรี้ยงป้างนะคะและแน่นอนมาริโอรับบทคุณหมอค่ะคุณผู้ชมนะคะ
บอกเลยนะคะว่ามาริโอเรื่องนี้หล่อมากกับบทพ่อทองโอน
คือทั้งวัดเนี่ยเรียกพ่อทองอ้นพ่อทองอ้นทั้งวัดเลยแฟนคลับเยอะมากค่ะ
พ่อทองอ้นเนี่ยเป็นนักเรียนการแพทย์สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ
เลยต้องศึกษาข้อมูลทำการบ้านอย่างหนักนะคะเกี่ยวกับยาแพทย์โบราณของไทยเรานี่แหละคุณผู้ชม
ถึงขั้นที่ว่ามาริโอเนี่ยสามารถตรวจจับชีพจรเช็คอาการป่วยของเราได้

อยู่ดีมาริโอก็หยิบมือแจ๊กกะรีนเข้าไปแล้วขอจับชีพจร
ละทัวอีกมันจะเป็นยังไงไปดูลีลาของพ่อทองอ้นดีกว่านะคะ
ดูสิมือไม้สั่นไปหมดแล้วว่า เลยอะ เลยอะ

ตายแล้ว

เลิศนะคะคือเข้าวัดก็ว่าหนักแล้ว
ภาวะสุทัศน์ฉันว่าทำไมสบายร้อน
เริ่มเข้าวัดหลวงแล้วไงแม่

ความสุขเวลาจัดรายการเราเหมือนว่าต้องฝึกสมอง

เจอมาริโอก็ต้องถามถึงเพื่อนสนิทคุณแจ๊คแฟนฉัน

งานนี้เพื่อนซีอย่างมาริโอเนี่ยก็ต้องถามนิดนึงนะคะ
ว่ามีสอดส่องแบบหาสาวคนใหม่ให้หรือเปล่า

ไม่ใช่ฉันนะคะฉันไม่ใช่แฟนใหม่ของแจ๊คแฟนฉันนะคะ
แจ๊กกะลีนไม่ใช่นะคะเป็นรุ่นรุ่นพี่รุ่นแม่แล้วค่ะ

มาริโอเนี่ยเขาหาแฟนให้แจ๊คแฟนฉันหรือเปล่า
หาแฟนให้เพื่อนดีไหมคะจะได้แบบไม่ต้องไปหลอกใครแล้ว

ตอนนี้ไม่อยากชวนแล้วฮะเพราะว่าล่าสุดเขาหลอกผมไปอัดเพลงอะไรของเขาฮะ
มันมีความแค้นฝังใจ ไม่อยากจะหาสาวให้เพื่อนเพราะอะไรรู้ไหม
กลัวแจ๊คแฟนฉันหลอกสาวอีกไม่ได้หลอกสาวอะไรนะคะหลอกขายของบ้าง
หลอกพาไปห้อง อัดเสียง เดี๋ยวคนจะมองแจ็คผิดแนวไปจริงๆแจ็คเขาเป็นคนที่เล่นสนุกสนาน น่ารักนะ